อีกหนึ่งเหตุการณ์ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญ
เป็นอุบัติเหตุสลดเลยสำหรับกลุ่มนักศึกษา
ทั้งหมดสิบแปดคนที่ฝึกงานจบแล้ว
อุตส่าห์เลี้ยงฉลองบอกกับเพื่อนว่าจะได้กลับบ้านอยู่แล้วอะ
จังหวะที่เดินทางกลับที่พักมันเกิดอุบัติเหตุ
รถเสียหลักพุ่งชนพลิกคว่ำ
คนที่นั่งอยู่ข้างหลังสิบกว่าชีวิตเนี่ย
กระจายกระเด็นออกจากรถกระ
ใช่ด้วยความที่เป็นรถกระบะด้วยอะค่ะแล้วก็ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะโอ้โห

เด็นออกมาจากท้ายรถกระบะแล้วก็นอนเสียชีวิตกันอยู่ตามทางอย่างนี้
ใช่ค่ะซึ่งจริงเหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้หมดเลยนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมมันเร็วมากอะค่ะที่เราวงสีแดงไว้ให้ค่ะ
คือกระบะคันนี้อยู่เลนขวาสุดเลยนะคะ
แล้วเหมือนเขาเสียหลักแล้วเขาก็เบี่ยงมาทางซ้ายแล้วก็พลิกกลิ้ง
ตลบเลยแล้วก็ค่อยมาฟาดกับฟุตปาดแล้วก็เสาไฟ
คนที่นั่งข้างหลังอะค่ะเหมือนเทกระจาดเลย ใช่
คือต้องขออนุญาตเบลอนะคะเพราะว่าถ้าไม่เบลอมันจะเห็นชัดเจนมากว่าคนกระเด็นไปคนละทิศคนละทางเลยอะค่ะ
อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณปากซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ด ตำบลราชาเทวะ อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ก็เป็นวินาทีเกิดเหตุเลยค่ะซึ่งช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ยก็เป็นช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานี้เอง
มีคลิปอีกมุมหนึ่งที่เขาบอกว่ามันจะเห็น เนี่ยคุณผู้ชมร่าง
เป็นร่างของผู้โดยสารที่กระเด็นออกมาจากท้ายรถกระบะแล้วก็ แน่นิ่งอยู่ตรงพื้นถนนเลยค่ะ
ก็คือเสียชีวิตตรงนั้นทันทีเลยนะคะ
ค่ะมันจะมีคลิปอยู่สองมุมนะคะที่ดูไปเมื่อสักครู่กับภาพจังหวะนี้

ก็มีการโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊กแฟนเพจสถานีดับเพลิงและกู้ภัยราชาเทวะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเขาบอกว่าเที่ยงคืนครึ่งวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนค่ะ
ตำรวจสภบางแก้วพร้อมกับแพทย์โรงพยาบาลบางพลีก็รีบไปที่เกิดเหตุพร้อมกับกู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงนะคะ
ไปตรวจสอบไปถึงเนี่ยเจอรถกระบะอีซูซุสีเทาทะเบียนผอพึ่งจอจาน ห้าสามสองสอง ระยองค่ะ
สภาพคือหงายเก๋งเลยล้อชี้ฟ้าพังยับเยินคว้างอยู่กลางถนน
ศพผู้เสียชีวิตเนี่ยกระเด็นเกลื่อนถนนรวมแล้วสิบสองศพด้วยกัน
มีผู้บาดเจ็บสาหัสติดคาอยู่ในรถด้วย
กู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะมีหนึ่งรายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
เท่ากับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไปกัน สิบแปด ชีวิต เสียชีวิตทั้งหมด สิบสาม ศพ บาดเจ็บ ห้า ราย
แล้วรู้มาว่ารถกระบะคันเกิดเหตุเนี่ยมีนายนิตยาสุขจันทร์วัยยี่สิบเจ็ดปีเป็นคนขับ
คนนี้ไม่เสียชีวิตแต่ก็คือได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
นางสาวยุพินกริงกระโทกผู้หญิงคนเดียวในรถที่นั่งด้านหลังคนขับ
คือคนที่บาดเจ็บน้อยที่สุดค่ะเธอให้การกับตำรวจบอกว่า
ทุกคนที่ไปด้วยกันเนี่ยเป็นเพื่อนที่ทำงาน
แล้วก็มี สิบเอ็ด คนเป็นนักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกษ
ที่ถูกส่งมาฝึกงานที่อู่ซ่อมรถประกันกลางแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบสอง
วันเกิดเหตุคือวันฝึกงานวันสุดท้ายของเด็กแล้วค่ะ
อู่ก็เลยอะจัดงานเลี้ยงส่งให้กับเด็กหน่อยอยู่ด้วยกันมานานไง
เห็นหน้าเห็นตาเลี้ยงดูเอ็นดูกันมาก็เลยเนี่ยค่ะ
เสร็จสิ้นก็จัดกันทุกคนก็ดื่มมีดื่มแอลกอฮอลนะ
เบียร์ดื่มเหล้ากันอย่างสนุกสนาน
จนกระทั่งหัวข้ามลากไปจนถึงช่วงดึกแล้วทั้งหมดก็ชวนกันว่าเนี่ยกิ่งซอยกิ่งแก้วสองเนี่ยมันมีคอนเสิร์ตหมอลำซิ่ง
ไปดูกันไหม อารมณ์ได้ที่แล้วอะค่ะ ก็ไปกันไปกันทั้งแก๊งแบบนี้เลยนั่งรถไปแบบนี้แหละ ไปดูหมอลำที่ซอยกิ่งแก้วสอง
แล้วก็มีการถ่ายรูปรูปสุดท้ายของกลุ่มนี้ก็คือรูปที่เขายืนถ่ายรูปกันอยู่หลังท้ายกระบะแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะคะ ใช่ค่ะ
ทีนี้จังหวะขากลับอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นตอนขากลับดูหมอลำซิ่งเสร็จแล้วกำลังจะกลับที่พักส่งไลน์ไปบอกเพื่อนว่ากำลังจะกลับที่พักแล้วนะ
แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ตามกราฟิกที่เราให้คุณผู้ชมดูเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
รถเนี่ยขับมาแล้วมันก็เสียหลักจากเลนขวาสุดเสียหลักมาพลิกคว่ำหลายตลบจนกระทั่งมาฟาดกับฟุตปาดฝั่งตรงข้าม
ชนเข้ากับเสาไฟฟ้าจนหักแล้วคนข้างหลังรถก็กระเด็นกระดอนไปคนละทิศคนละทางนะคะ
ไปชนกับกำแพงหน้าบ้านของชาวบ้านด้วยเหมือนกันเขาบอกว่าคนท้ายกระบะเนี่ยที่กระเด็นไกลที่สุดเนี่ยกระเด็นไกลถึงสี่สิบเมตรค่ะ
ทีนี้เขาบอกว่าไอ้จังหวะเสียหลักเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่ารถกระบะคันนี้นะขับมาเร็วมาก ขับมาเร็วแล้วมันมีจังหวะเร่งเครื่องแซงแท็กซี่
แล้วก็เป็นจังหวะที่พอเร่งเครื่องแซงขวาแท็กซี่มาแล้วจะเลี้ยวกลับเข้าเลนซ้าย อาจจะด้วยความแรงความเร็วแล้วก็น้ำหนักมันมีแรงเหวี่ยงอะค่ะ พอเร่งความเร็วมาปาดเข้าขวาปุ๊บแล้วจะหักกลับซ้ายเพื่อให้รถอยู่ตรงมันเลยกลายเป็นปัด แล้วรถก็เลยพลิกคว่ำแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมลองดูขับมาเร่งเครื่องทางตรงใช่ไหม แอืมอืม ซงแท็กซี่ไป เนี่ยเร่งเครื่องแซงละ และทีเนี้ยจังหวะที่จะ
มันก็กลายเป็นเหตุการณ์แบบนี้เขาบอกว่าหลังจากรถนิ่งเนี่ยตัวเธอก็พยายามจะออกจากรถเพื่อจะดูเพื่อนเพื่อนที่ได้รับบาดเจ็บกลายเป็นว่าออกมาเนี่ยเพื่อนตายหมดแล้วอะค่ะเหลือแค่คนงานชาวกัมพูชาที่นั่งด้านหลังเท่านั้นเองที่ยังรอดชีวิตอยู่เบื้องต้นอย่างที่บอกตรวจสอบไปแล้วเสียชีวิตในที่เกิดเหตุใน๑๒ศพได้รับบาดเจ็บ

นายสุภวัฒน์มาเสมอ นายวรายุทธชัยปัญญา นายวรายุทธเนี่ยคือคนที่ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลบางพลี
ส่วนผู้บาดเจ็บห้าคนค่ะมีนายนิตยาสุขจันทร์คนนี้คือคนขับรถ
นายพุทธพงศ์รินรม นายรณชัยสุขจันทร์ นางสาวยุพินกรินกระโทก แล้วก็นายวานนาคหม่อง ชาวกัมพูชา
อืม ถือว่าเป็นอุทาหรณ์จริงๆนะคะสำหรับการขับรถถ้าขับเร็วเนี่ย

เพราะว่าเวลาเหวี่ยงเวลาเกิดอุบัติเหตุ

มันไม่มีอะไร ป้องกัน เลย ไม่รู้จะเกาะกับอะไรเลยนะคะ
ลงพื้นที่ไปคุยกับพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธนภัย
ชำนาญงานอบตราชาเทวะนายเดชาเพชรไทย
เขาเล่าให้ฟังว่าในพื้นที่ตรงนี้
ยังไม่เคยมีอุบัติเหตุที่มีคนเสียชีวิตมากขนาดนี้มาก่อนค่ะ
จากลักษณะของซากรถคาดว่าต้องขับมาเร็วมาก
แล้วคนขับไม่สามารถควบคุมรถได้
เสียหลักเทกระจาดแล้วคนที่นั่งท้ายกระบะ
กระเด็นไปฟาดพื้นจนเสียชีวิต
แต่นายเดชาบอกว่าตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยนะคะ
แต่คนอาจจะไม่ได้เสียชีวิตมากขนาดนี้แต่ถามว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยไหม
บ่อยเพราะว่าเป็นทางเข้าออกของรถบรรทุก
ถนนเลนกว้างด้วยช่วงกลางคืนรถก็เลยขับเร็ว
เชื่อว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับความอาถรรพ์ในพื้นที่อยู่บ้าง
เพราะอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยเป็นลักษณะของทางโค้ง
ฉายาว่าโค้งร้อยศพด้วยอาถรรพ์ในพื้นที่
มีเรื่องอะไรในพื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวฟังนายเดชาค่ะ
บริเวณกิ่งแก้วยี่สิบหนึ่งบ่อยมากครับเพราะ
เพราะเป็นทางเข้าออกของรถบรรทุกขนาดใหญ่
แล้วก็ถนนถนนกว้างพอตกดึกจะถนนโล่งแล้ว

แต่ถามว่าอาถรรพ์ไหมก็น่าจะอาถรรพ์

ใช่ครับตายด้วยสาหัสด้วยเยอะ
นักข่าวของเราก็ไปที่อู่ซ่อมรถ
ที่น้องนักศึกษาฝึกงานกลุ่มนี้ฝึกงานน่ะนะคะ

น้องกลุ่มนี้มาฝึกงานปีหนึ่งแล้ว
แล้วเมื่อวานนี้วันสุดท้ายของการฝึกงาน
เลี้ยงส่งกิจกรรมเยอะค่ะ
ก็มีเช่นแบบใครแพ้ถูกทาหน้าด้วยน้ำมันเครื่องสีดำบ้าง

ช่วงจังหวะที่เขาจัดงานเลี้ยงกันอยู่เนี่ยนะคะ
ภาพส่งท้ายเขาก็ถ่ายกันไว้

แล้วที่น้องไปดูคอนเสิร์ตหมอลำกันต่อ
เพราะเขาเห็นว่าอยู่ไม่ไกล
ก็เลยนั่งอัดกันไปในรถคันเดียวเลยดีกว่า
เพราะมันใกล้คิดว่าไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
ก็นั่งกระบะกันไปอยู่ท้ายกระบะนะคะ
ยังเห็นภาพความสุขความสนุกเลี้ยงส่งกันอยู่
มาอีกภาพหนึ่งคืออุบัติเหตุแล้วก็นอนเกลื่อนกันพื้น

มันตัดกันเกินไปอะค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับวินรถจักรยานยนต์รับจ้างในพื้นที่ด้วยค่ะ
วินรถจักรยานยนต์รับจ้างก็เชื่อเรื่องอาถรรพ์เหมือนกัน
กับทางป้องกันและบรรเทาสาธนภัยนะคะ
พี่วินเขาบอกว่าจุดนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อย
เพราะว่าถนนทั้งเส้นมีสิบสองพญายักษ์ดูแลอยู่
มีความเชื่อว่าจะส่งพลังร้าย
จุดเกิดเหตุตรงกับยักษ์สุริยาภพตั้งอยู่
ซึ่งยักษ์สุริยาภพเป็นยักษ์ที่โมโหร้าย
อาจจะส่งผลให้จุดนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อย
อันนี้เป็นความเชื่อของคนในพื้นที่เขา
แต่บางส่วนก็มองว่านอกจากเรื่องของความเชื่อเรื่องของอาถรรพ์
ก็อาจจะเป็นเพราะความประมาทด้วยนะคะ
เชื่อผมเถอะมันไม่เกี่ยวกับของเขาหรอกเขาทำมาดีแล้ว
อย่าไปว่างเขาเลยแต่เขาทำมาไม่ดีเขาไม่ทำหรอกครับ
ของอะไรเนี่ยนะพูดถึงเออถ้าของเขาเขาไม่ดีเขาไม่ทำหรอก
เขาคิดว่าเขาดีแล้วเขาถึงกล้าลงทุนออกมา
เอาเงินรัฐบาลมาลงอะไรอย่างเงี้ยนะพูดถึงอะเออ
แต่นี่บางครั้งโอ้โหมันเร็วเกินไปอะ
มันเร็วเกินไปจนเอาไม่ทันนะครับมันไม่ใช่อะไรหรอก
เรื่องของยักษ์เนี่ยค่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพของถนนเส้นนี้อีกที
กิ่งแก้วเนี่ยนะคะ จะมี ยักษ์ ถูกตั้งเอาไว้ตลอดถนนกิ่งแก้วเลยค่ะ
คือทั้งถนนทั้งเส้นเป็นพญายักษ์จำลองจากวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
ก็มีหมดเลยอะทศกัณฐ์มังกรกันจักรวรรดิเนี่ย แล้วก็ อินทรชิตก็มี
อย่างที่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างบอกว่าจุดที่เกิดอุบัติเหตุ
เป็นยักษ์ที่มีชื่อว่าสุริยาภพเป็นยักษ์ที่โมโหร้าย
แต่ทั้งเส้นมียักษ์หมดเลยนะคะสิบสองตนนะคะ
เขาเชื่อกันว่าเหมือนกับไม่สมศักดิ์ศรีไม่สมกับฐานะของความเป็นยักษ์อะ
มาไว้ที่ถนนแบบนี้ทำให้แผ่บารมีในทางลบ
คนก็จริงก็มีการไปเส้นไหว้เหมือนกันแต่เกิดอุบัติเหตุบ่อย
ก็เลยเป็นเกิดเป็นความเชื่อไงว่าเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่า
การนำยักษ์ไปไว้ที่ถนนแบบนี้ค่ะอืมอันนี้เป็นความเชื่อนะคะ
แต่ทีนี้ค่ะมาดูเรื่องของการให้ความช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ประสบอุบัติเหตุนี้นะคะ
นายชาติชายอุทัยพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาติสมุทรปราการ
พันธุ์ตำรวจเอกพิสุทธิ์จันทรสุวรรณผู้กำกับสพบางแก้ว
เยี่ยมอาการคนเจ็บที่ห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลจุฬารัฐเก้า
มอบกระเช้าเงินช่วยเหลือเบื้องต้นรายละ สามพัน บาท
ทีมข่าวได้ไปคุยกับนายนิตยาคนขับกระบะคันนี้
นายนิตยายังอยู่ในอาการเครียดแล้วก็ยอมรับว่าเป็นคนขับรถเองจริง
บอกว่าต้องรอดูอาการก่อนยังไม่ให้ออกจากโรงพยาบาลนะคะ
เพราะนายนิตยาเลือดออกในสมองมีแผลที่หน้าเต็มเลย
เพราะว่าร่างกายถูกกระแทกเนี่ยค่ะยังนอนอยู่โรงพยาบาล
ส่วนบรรยากาศที่สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดิน
แพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล
ญาติไปรอรับศพเป็นจำนวนมากค่ะดูภาพ

สลดและสะเทือนใจจริง
ญาติเสียใจนะคะเพราะว่าเป็นการเสียชีวิตอย่างกระทันหันอุบัติเหตุอะ
แล้วก็ฝึกงานกันเสร็จแล้วกำลังจะออกมาทำงานกันจริงจัง

ญาติก็ไปรอรับศพเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
แต่ทางสถาบันไม่ได้ให้สื่อมวลชนเข้าไปในพื้นที่นะคะ
ก็ได้ภาพมาในเบื้องต้นก็คือเท่าที่เห็น
นักข่าวของเราไปคุยกับแฟนสาวของหนึ่งในสิบสามผู้เสียชีวิตค่ะ
เธอเล่าให้ฟังเธอบอกว่าเธอเป็นแฟนของนายสุประชัย
วันทวีหรือลามอสอายุยี่สิบปี
รู้จักกันคบกันตั้งแต่ช่วงแรกที่นายลามอส
ฝึกงานเป็นช่างสีรถยนต์ที่นี่
ก่อนเกิดเหตุเธอชวนไปดูคอนเสิร์ตด้วยกัน
แต่แฟนบอกว่าติดงานเลี้ยงทรง
เธอก็เลยไปกับเพื่อนลามอสก็เลยเลี้ยงส่งอยู่ในงานเนี่ยค่ะ
สุดท้ายเนี่ยนะคะ เธอบอกว่าเธอไปดูคอนเสิร์ตกับเพื่อนนะ
แล้วก็สักพักตัวนายลามอสเนี่ยมาหาแล้วเดินเข้ามากอด
คือก็คือแปลว่าอยู่ที่คอนเสิร์ตหมอลำซิ่งเดียวกันใช่ไหม
บอกว่าแปลกมากเลยปกติแฟนไม่เคยมากอดแบบนี้
วันนี้อยู่ดีมากอดเหมือนกับเป็นลางอะไรก็ไม่รู้
จากนั้นนะคะก่อนกลับ เธอบอกว่าเธอแอบไปเห็นผู้หญิงมาคุยกับนายลามอส
เธอก็เลยงอน ก็เลยแยกกันกลับเลยไม่ได้กลับด้วยกัน
ลามอสก็เลยไปอยู่บนรถกระบะคันนั้นไง
ก็เลยประสบอุบัติเหตุก็เลยเสียชีวิต
เธอบอกว่าคือเสียใจมากถ้าไม่ได้ทะเลาะกัน
ลามอสคงกลับกับเธอ คงไม่ขึ้นรถกระบะคันนั้นไป
เธอบอกว่าเธอกลับไปที่ห้องเธอยังรู้สึกว่าเหมือนแฟนหนุ่มของเธอยังอยู่นะคะ
แต่ความจริงก็คือเกิดอุบัติเหตุไปแล้วอะ
แล้วแฟนหนุ่มของเธอก็ไม่อยู่แล้วเสียชีวิตไปแล้วด้วยจากเหตุการณ์นี้ เขาไม่เคยเข้ามากอดแบบเนี้ยแล้ว หนูก็ แบบไง เหมือนมันเป็นสัญญาณบอกไหมว่าเขาจะลาไปไหน
ใช่หนูยังโทษตัวเองเลยถ้าวันนั้นหนูไม่ไป
เขาก็คงมีชีวิตรอดจนทุกวันนี้

เห็นจากทางกระจกด้านหน้า หนูจำได้เลย จำได้
เพราะว่ามันเป็นเสื้อคู่หนูกับเขาเป็นซื้อมาก็ใส่กันวันแรก
เที่ยงคืนยี่สิบหกนาที วันที่ยี่สิบแปดกันยายนนะคะ
โพสต์ข้อความบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ผมขอไม่เห็นอะไรดีกว่า
มันบรรทอนจิตใจ ก็มีเพื่อนผู้ตายเข้ามาโพสต์อาลัย
แล้วก็แสดงความเสียใจกันเยอะอะค่ะ
นายวรายุทธชัยปัญญาโพสต์เฟซบุ๊กวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ห้าทุ่มสามสิบสามนาที
บอกว่าอยากจะหายไปเลยอะหายแบบหายไปไหนก็ได้
หายไปพร้อมกับความรู้สึกแย่ในตอนก่อน
แล้วก็มีการโพสต์ภาพสมาชิกกับรถกระบะในคืนก่อนเกิดเหตุ
พร้อมระบุข้อความบอกว่า ยาวไปศรีสะเกษครองเมือง ภาพนี้ค่ะ
ซึ่งจากภาพนี้มีคนนำไปโพสต์อีกแล้วก็เขียนบอกว่า
ขออนุญาตนะคะ มีคนเห็นหน้าใครอยู่ท้ายกระบะน้องๆฝึกงานศรีสะเกษ

ต้องตามส่องกันอีกซูมดูคุณผู้ชมเดินมาใกล้ๆจอดูก็ได้นะ
เขาบอกว่าเป็นเงาบางอยู่ในกลุ่มนักศึกษาที่เสียชีวิตค่ะ
คนก็ไปพูดกันอีกว่าเฮ้ย เห็นไหมที่มันเป็นเหมือนเป็นฝ้าขาวใช่ไหม
เงาอะไรอะ ไปอยู่ท่ามกลางน้องๆเขาได้ยังไง มันคืออะไรหรือเปล่า ค่ะ
ก็อย่างที่เราได้ดูกันไปนะคะว่าเป็นคลิปแห่งความสนุกสนานนะคะ
คือมันคือความสนุกสนานมันคือความสุขมันคือความยินดีจริงที่เป็นแบบ
ฝึกงานจบแล้วหนึ่งได้กลับบ้านแล้วสองเราจะได้ออกไปทำงานกันสักที
โดยที่ไม่มีใครในคลิปรู้ตัวเลยว่า เขาจะกลับกันไม่ถึงที่พัก
ที่น้องกลุ่มนี้ศึกษาอยู่นะคะ
แล้วก็มาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ทางวิทยาลัยบอกว่าก็พร้อมให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะ
ผู้มนุยการอักษรศิลป์แก้วมหาวงก็เลยมีการเรียกประชุมนะคะ
คณะครูอาจารย์ผู้ปกครองของนักศึกษากลุ่มนี้เพื่อหาแนวทางช่วยเหลือ
ก็ได้บอกว่าตอนนี้ให้ครูไปในจุดที่เกิดเหตุพร้อมกับผู้ปกครอง
เพื่อประสานงานในเรื่องต่างเรื่องของการรับศพกลับมาที่จังหวัดศรีสเกต
ซึ่งก็ต้องขอบคุณมูลนิธิป่อเต็กตึงที่จะนำศพของทั้งสิบสามราย
มาให้กับผู้ปกครองถึงภูมิลำเนาโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
รับว่าเด็กที่ประสบอุบัติเหตุในครั้งนี้มีแต่เด็กนิสัยดีค่ะ
ผู้มนุยการวิทยาลัยบอกว่าคือทางวิทยาลัยเนี่ยจะแบ่งคณะครูออกเป็นสามชุดนะคะ
แรกจะเดินทางไปประสานงานเรื่องต่างกับโรงพยาบาล
จะได้สะดวกมากขึ้นสำหรับญาติญาติที่ไปติดต่อขอรับศพ
ที่สองก็จะไปตามบ้านของนักศึกษาเพื่อดูแลช่วยเหลือเรื่องอื่นเพิ่มเติม
ที่สามก็จะคอยประสานงานกับผู้ปกครองที่มีความพร้อมและพาไปรับตัว
ซึ่งทางวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษบอกว่าได้มีการทำประกันอุบัติเหตุให้กับนักศึกษาเอาไว้
ก่อนที่จะไปฝึกงานอยู่แล้วทุนประกันรายละหนึ่งแสนบาท
ส่วนการประกันภัยภาคบังคับตามพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถกรณีเสียชีวิต
ก็จะได้รับเงินค่าสินใหม่ทดแทนรายละ สามแสน บาท
ทางวิทยาลัยจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือเยียวยาให้
นะคะแล้วก็จะมีการจัดเงินช่วยเหลือเรื่องของการจัดงานศพรายละ หนึ่งหมื่น บาทด้วยค่ะ เด็กทุกคนทำประกันชีวิตหมดนะครับก็จะรายละประมาณ หนึ่งแสน บาทในขณะเดียวกันก็เราก็จะประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยว
ที่จะมาช่วยเยียวยาให้กับนักศึกษาเรานะครับ ก็จะทำให้เต็มที่ เด็กทุกคนครับ ทีมข่าวได้มีโอกาสคุยกับคุณแม่ของหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุนี้นะคะ
คุณแม่พัทรวรรณชนกเนธอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นคุณแม่ของนายเทียนชัยชนกเนธ
คุณแม่บอกว่าลูกเรียนอยู่ปวสสองแผนกช่างยนต์
พอรู้ข่าวตกใจและเสียใจมากค่ะแม่มีลูกสามคนคนโตเป็นผู้หญิง
น้องเทียนชัยที่เสียชีวิตเป็นลูกคนกลางแล้วก็เป็นเด็กดีมากไม่เกเรไม่เที่ยวเตร
ฝึกงานไกลบ้านก็โทรศัพท์หาแม่ทุกคืนถามเรื่องทางบ้าน
การทำนาข้าวได้ผลผลิตเป็นยังไงคือเป็นห่วงแม่โทรหาแม่ทุกคืนค่ะ
แต่ก็ไม่คิดว่าลูกชายคนกลางคนนี้จะมาอายุสั้นจนเกินไป
มากเชื่อฟังแม่ ช่วยงานแม่ทุกอย่าง แม้แต่งานบ้านงานเรือนช่วยพ่อแม่ทำนา เลี้ยงวัว ขนฟางทุกสิ่งทุกอย่างทำนา อืม ไม่เกเรนะ
โทรมาหาแต่แม่ว่าดูข้าว มีหญ้าไหม ฝากให้พ่อดู ข้าวให้ดีๆนะ
อย่างนั้นอย่างนี้ โทรมาหาแม่มีแต่เรื่องแต่พูดแต่เรื่องครอบครัว
ถามข่าวเรื่องพ่อแม่เป็นยังไง ทำนาข้าวได้ผลดีไหม
ถามว่าที่บ้านแรงไหมอย่างนี้ แกก็ถาม ค่ะแก ก็ถาม สุขดิบเรื่องครอบครัวทุกอย่างเป็นความหวังนะเป็นความหวังของครอบครัว
แกไม่ได้พูดเรื่องอะไรถามแต่เรื่องครอบครัวทั้งนั้นเลย
ซึ่งที่บ้านในตำบลโนนปูนอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ
เป็นบ้านของนายเทียนชัยผู้เสียชีวิตเมื่อช่วงบ่ายมีญาติเพื่อนบ้าน
มาแสดงความเสียใจกับครอบครัวเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ก็เป็นการเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นเตรียมสถานที่เพื่อรอรับศพ
กลับมาบำเพ็ญกุศลนะคะ ทีนี้นายนิกรลุมาศญาติของนายเทียนชัย
ก็บอกว่าเทียนชัยเป็นคนนิสัยดีใช้งานง่ายชอบช่วยงาน
มีแต่คนในหมู่บ้านรักใคร่ค่ะขณะทำงานก็จะส่งเงินมาให้ทางบ้าน
ตลอดทุกเดือนเดือนละประมาณหนึ่งหมื่นบาท
แล้วปกติน้องจะเป็นคนไม่ค่อยชอบดื่มชอบเที่ยว
แต่ครั้งนี้คิดว่าก็คงจะไปกับเพื่อนนะคะ
คือไปเลี้ยงฉลองมันเป็นโอกาสพิเศษนะคะ
เป็นการฉลองครั้งสุดท้ายก่อนที่จะฝึกงานจบ
ซึ่งคืนวันพรุ่งนี้นะคะ นายเพิ่มศักดิ์ชวีรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ
ก็จะมีการประชุมร่วมกับดรประชาคมจันทรชิต
รองเลขาธิการกรรมการการอาชีวศึกษา
เพื่อตรวจสอบรายละเอียดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็จะดำเนินการช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้งหมดค่ะ